จากการระบาดของไวรัสซิกาในพื้นที่แถบลาตินอเมริกา
จนทำให้องค์การอนามัยโลกต้องประกาศภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขออกมานะคะ
องค์การอนามัยโลกยังได้ประกาศเตือนอีกว่า
ไวรัสซิกาอาจจะมีการแพร่ระบาดมาในแถบทวีปแอฟริการวมทั้งเอเชียด้วยค่ะ
ขณะที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้พบผู้ติดเชื้อไวรัสซิการายแรกแล้ว
ซึ่งติดทางเพศสัมพันธ์ค่ะ
จากการมีเพศสัมพันธ์เป็นรายแรกในสหรัฐอเมริกาแล้ว

และไม่มีประวัติการเดินทางไปพื้นที่เสี่ยง
แต่ว่าคู่สมรสนั้นเคยเดินทางไปเวเนซุเอลา
ซึ่งเป็นประเทศที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกา
ได้แสดงความกังวลว่าการแพร่ระบาดของไวรัสซิกาอาจเลวร้ายมากกว่าเดิมค่ะ
เนื่องจากมีการพบผู้ติดเชื้อจากสองสาเหตุ

และอีกหนึ่งทางก็คือการติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อีกทั้งผู้ที่ติดเชื้อส่วนใหญ่จะไม่แสดงอาการให้เห็นนะคะ
และอาจแพร่เชื้อไวรัสให้อีกคนโดยที่ไม่รู้ตัว
ซึ่งแม้ว่าเชื้อไวรัสชนิดนี้จะไม่อันตรายต่อคนทั่วไป
แต่ว่าส่งผลกระทบต่อเด็กแรกเกิดโดยตรง
หากแม่เด็กได้รับเชื้อไวรัสในขณะตั้งครรภ์
ก็จะทำให้เด็กเล็กนั้นมีภาวะศีรษะที่มีขนาดเล็กกว่าปกติ
และมีความผิดปกติด้านพัฒนาการทางสมองค่ะ
สำหรับเชื้อไวรัสซิกานะคะมียุงเป็นพาหะ
โดยในหลายประเทศในทวีปอเมริกา

โดยที่ประเทศบราซิลค่ะพบผู้ติดเชื้อไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคน
ขณะที่โคลอมเบียนะคะมีผู้ติดเชื้อแล้วอย่างน้อย สองหมื่น คนค่ะ
นอกจากจะมีการพบผู้ติดเชื้อในทวีปอเมริกาแล้ว
ยังมีรายงานพบผู้ติดเชื้อจากทวีปยุโรปและเอเชียด้วย
เช่นกัน ส่วนใหญ่ได้รับเชื้อขณะที่เดินทางไปในพื้นที่

ขณะที่ล่าสุดมีการพบผู้ติดเชื้อไวรัสซิกา สอง รายแรกในออสเตรเลีย
ทั้งคู่เดินทางกลับมาจากประเทศแถบทะเลแคริบเบียนค่ะ
ขณะที่องค์การอนามัยโลกออกมาประกาศเตือนว่า
ไวรัสซิกาอาจลุกลามนะคะไปยังทวีปแอฟริกาและเอเชียในเร็วๆนี้ค่ะ